คุณผู้ชมครับในจำนวนเรือรบที่เข้าร่วมพิธีสวนสนามทาง

ซึ่งกองทัพเรือของอาเซียนนั้นจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับ
จากว่าได้ร่วมภารกิจของอาเซียนนะครับ
ในการรักษาความสงบของน่านน้ำในภูมิภาคนี้

ได้รับโอกาสพิเศษขึ้นไปบนเรือรบลำนี้พร้อมกันครับ
เรือจากกองทัพเรือออสเตรเลีย
เรือฟิเกตอายุ ยี่สิบห้า ปีลำนี้
มีกำลังพลหนึ่งร้อยแปดสิบนาย

ในพิธีสวนสนามทางเรือนานาชาติ
เฉลิมฉลองในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีอาเซียน
ภายใต้วาระที่สำคัญของภูมิภาค

โดยมีนาวาตรีสก๊อตคาเตอร์
เป็นผู้พาไปเยี่ยมชมจุดสำคัญต่างที่อยู่บนเรือ
เริ่มจากบริเวณหน้าเรือที่เป็นที่ตั้งของอาวุธนำวิถี
หนึ่งในยุทธโปรกรณ์ที่โดดเด่นที่สุดของเรือ
ตามปกติมันจะเป็นอาวุธพิฆาต
แต่สำหรับงานนี้มันถูกเปิดใช้งานเพื่อ
เคารพเรือประธาน ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังได้รับเกียรติขึ้นไปถึงสะพานเดินเรือ จุดบังคับการเดินเรือหลัก รวมทั้งส่วนควบคุมเรืออื่น ๆ ไปจนถึงครัวของเรือ
ที่ถือได้ว่าเป็นจุดสำคัญในการเลี้ยงกำลังพล
ซึ่งทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่าเรือลำนี้
แม้จะมีอายุมากและมีแนวโน้มใกล้ปลดประจำการ
แต่ก็ยังมีการพัฒนาระบบให้ทันสมัยเสมอ
สำหรับต่อสู้ในสมรภูมิทางน้ำอยู่มาก
ทัพเรือออสเตรเลียรู้สึกเป็นเกียรติ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสวนสนามทางเรือ
ในโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่ปีนี้อาเซียนมีอายุครบ ห้าสิบ ปี
ต่อเพื่อนและเพื่อนแมลบิลล์ที่ทำให้เราได้คุณภาพกัน

มีภารกิจหลักคือการร่วมกับกองทัพเรือของอาเซียน
รักษาความสงบเรียบร้อยในหน้าน้ำ
ซึ่งผู้บังคับการเรือออสเตรเลียลำนี้บอกว่า
ทุกฝ่ายยังคงทำงานร่วมกันอย่างหนักและต่อเนื่อง
เพื่อนำความสงบสุขมาสู่หน้าน้ำในภูมิภาค With them so we can work.
Concerns is maintaining the safety of shipping because it's so important to all of us for trade and making sure that those sea lanes remain open. ก่อนหน้านี้เรือ เอช เอ็ม เอ เอส Melbourne เคยเดินทางเยือนประเทศไทยมาแล้วสองครั้ง
และยังเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจฝึกผสม

ผลัดกันเป็นเจ้าภาพทุกปี
เรือลำนี้จึงเป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม

ระหว่างออสเตรเลียกับอาเซียนและประเทศไทย
จอมพลดาวสุโข ทีมข่าวไทยรัฐทีวี